ดูอีกคลิปหนึ่งดีกว่าผมว่าหลายท่านอยากจะเห็น
คือเจ้าบ่าว๑เจ้าสาว๓
และที่สำคัญเจ้าสาวเป็นคนไปขอเจ้าบ่าวด้วย

นี่ฮะฮือฮามากเลยเจ้าสาวสามคน

เจ้าบ่าวค่อยเอาแหวนมาใส่ให้ทีละคนทีละคนทีละคนแบบนี้
งานแต่งนี้จัดขึ้นตามหลักศาสนาของพรามครับ
ก็คือหลักของเขาคือเจ้าสาวต้องเอาสินสอดไปขอเจ้าบ่าว
แล้วเจ้าสาวสามคนก็เอาสินสอดมาขอเจ้าบ่าวจริง
เจ้าบ่าวคือหมอเสือหรือว่าคุณสุภเริกชาญเชิดศักดิ์
หมอเสือเป็นหมอพื้นบ้านแผนไทยที่ชื่อดังอยู่แถวบางใหญ่นนทบุรีครับ
เขารักษาด้านสมุนไพรและมีชื่อเสียงคนในพื้นที่เขารู้จักเป็นอย่างดีครับ
จริงแล้วเจ้าสาวสามคนเขาเป็นภรรยาของหมอเสือ
ซึ่งอยู่กินกันมาหลายปีแล้วมีลูกด้วยกันเก้าคนด้วยกันนะ
แต่เพิ่งจัดเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมาหมอเสือบอกว่าเขานับถือพราม
ประเพณีของพรามผู้หญิงต้องมาขอผู้ชายแต่มองว่ามันยาก
ก็เลยเอาไปอยู่กินกันก่อนแล้วกันนะฮะ
ก็เลยอยู่กินกันมาหลายปีดีดักแต่ผู้หญิงภรรยาสามคนฝันอยากมีงานแต่ง
ภรรยาทุกคนก็เลยช่วยกันเก็บเงินสามคนเก็บเงินแล้วเอามาเซอร์ไพรส์วันเกิด
ก็เลยเอามาขอสามีแต่งงานนั่นแหละในวันเกิด

รยาจะขอเราอะ มันยากนะ ทีนี้เราก็ไม่เคยได้คิดอะไรก็เลยตามเลยกันไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อะไรจนวันหนึ่งมันก็เหมือนประมาณ ความฝันของผู้หญิงทุกคน อยากมีงาน แต่งงานอยากเป็นเจ้าสาว ก็คือไม่ได้แต่งงานไม่ได้อะไรเลย อืมก็คือ อยากจะ แต่งงานอืม
เขาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเงิน ที่เราจ่ายให้เขาทุกเดือน
จะเป็นเงินเดือนหรือแม้กระทั่งของขวัญต่างๆที่เราซื้อให้เขาซื้อให้เขา
เราไม่เคยคิดว่าเขาจะเก็บเอาไว้
จนวันหนึ่งมันกลายเป็นการนัดพร้อมกันของพวกเขา
เซอร์ไพรส์วันเกิดอายุสามสิบห้าปีของผม
ด้วยการแต่ละคนมีสินสอดจากเงินเก็บมา
แล้วก็มาขอผมก่อนวันเกิดวันหนึ่ง

ก็คือทั้งสามคนรวมเงินกันมา
ไม่ครับเงินใครเงินมันกันมา เลยต่างคนเงินใครเงิน มันนะ
หมอเสือเขาโชคดีนะ
แล้วภรรยาเขาสามคนไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยตีกันนะ
ช่วยกันทำมาหากินแล้วเขาแบ่งหน้าที่กันชัดเจนโอ้โหนี่ฮะ
แต่ละคนเอาเงินที่สามีให้ไปเก็บเอาไว้ของขวัญที่สามีเคยให้ไปเก็บเอาไว้
สุดท้ายย้อนกลับมาเอามาเป็นสินสอดขอสามีแต่งงาน
ดูคุณทัศนัยจะอิจฉานะคะ